บ้านหลังนี้ มีผู้ชายคนหนึ่ง
วันดีคืนดีจะออกมาร่ายมนต์หน้าบ้าน

ร่ายมนต์ท่องคาถาแล้วก็มีการรำกระบี่กระบอง

ชาวบ้านบอกแปลกๆเฮ้ยแบบนี้แปลกๆแล้ว

มีแต่คนกลัวว่าเขาจะไปก่อเหตุรุนแรงกับใครหรือเปล่า

เขาฆ่าพ่อของตัวเองตีพ่อจนตาย
คาดว่าทะเลาะกันเรื่องของที่ดิน

ไปดูวินาทีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้แผนแบบนี้ครับ
สียงแป๊ะแป๊ะแป๊ะแป๊ะเมื่อกี้ไหมฮะ ใช่ครับคือ ต้องช็อตไฟฟ้าคนก่อเหตุเพราะเขาไม่ยอมให้จับตัวง่ายๆคือเอาไม้งามปราบคนคลั่งไปแล้วด้วยนะครับไอ้แท่งเหล็กยาวๆเนี่ย โอ้โหนั่นคือเสียงปืนช็อตไฟฟ้าใช่ไหมคะ ช็อตอย่างกับไฟรั่วเนี่ย

กล่อมกันผ่านลูกกรงตรงนั้นนะครับคนก่อเหตุก็

เอามือไพร่หลังอยู่ ข้าง อืม

รีบเอาไม้สยบคนคลั่งเข้าไปค้ำเลย

ลุกขึ้นมาแบบคือจังหวะที่พอเขาล้มปุ๊บเขาลุกขึ้นมาทันทีเลย
ใช่ครับก็เลยต้องช็อตช็อตต่อแป๊ะ
โอ้โหเมื่อกี้นี่คือไก่บินตกใจกันหมดเลยอะ

เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่อำเภอแหลมสิง

ต้องยิงปืนช็อตไฟฟ้าผู้ชายคนนี้อายุ สี่สิบเจ็ด ปี
เพราะว่าตีพ่อแท้ของเขาจนตายครับ
พ่อเนี่ยอายุ แปดสิบห้า แล้วนะครับ
ตำรวจสภเกาะเปิดก็เลยต้องพาเจ้าหน้าที่และกำลังเนี่ยไป
คุมตัวคนก่อเหตุเสร็จแล้วส่งตัวไปโรงพยาบาล
รักษาอาการน็อกจากการยิงปืนช็อตไฟฟ้าก่อน
เพราะว่าเมื่อกี้ดังแป๊ะอยู่นานเลยฮะ
ดูสิเนี่ย กว่าจะสิ้นฤทธิ์ครับ

เบื้องต้นพบว่าคนก่อเหตุตรงนี้สำคัญครับ
เห็นว่ามีอาการป่วยทางจิตด้วยครับ
เหมือนจะมีอาการป่วยทางจิตก็เลยต้องไปโรงพยาบาลตรวจให้ชัวร์ก่อน
ถ้า ยืนยันก็ต้องเร่งบำบัดรักษาครับบอกได้ไหม
นอกจากนี้บริเวณบ้านไปเจอศพของ คุณตาอายุ แปดสิบห้า ปี
ชื่อว่าตาประสิทธิ์เป็นพ่อของคนเมื่อกี้นั่นแหละฮะ
ตายอย่างน่าอนาถอยู่บริเวณเนี่ยฮะ ริมพุ่มไม้เนี่ย
คือตัวเริ่มแข็งแล้วนะครับตอนที่ไปเจอศพ
มีแผลมีรอยหักที่หน้าแข้งด้านซ้ายแล้วหัวปูดเลย
ใกล้กันไปเจอเศษไม้เท้าสีแดงตกอยู่
ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน ไม้เท้าสีแดง เนี่ยเอาผ้ามาคลุม
ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาบอกเลยนะครับบอกว่าโอ้โห

ไม้เท้าเนี่ยครับ ที่ตกอยู่บริเวณพบศพ
ก็คาดว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ลูกชายใช้ตีใช้ทำร้ายพ่อตัวเองหรือเปล่า
สิ่งที่ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันนะครับแล้วเหมือนมีการเอาไม้เนี่ย
ไปตีอะไรบางอย่างดังตุ๊บตับตุ๊บตับ
แต่ชาวบ้านไม่กล้าออกมาดูครับเขาก็กลัว เพราะว่า รู้ว่าบ้านนี้
มีลูกชายที่อาการแปลกเดี๋ยวคุ้มดีคุ้มร้าย
ก็เลยไม่มีใครอยากออกมาจากบ้าน ในขณะที่พี่ชายของผู้ก่อเหตุครับ
เป็นลูกชายของผู้ตายอีกคนหนึ่ง เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
ตัวของพี่ชายไม่อยู่บ้านนะนี่คือพี่ชายครับของคนที่ก่อเหตุ
แล้วน้องผมมีอาการทางประสาทไม่ยอมไปรักษาด้วยนะ
เวลาอาการกำเริบเนี่ยทุบทำลายข้าวของทุกอย่างเลย
ไม่มีใครจะกล้าเข้าไปห้าม

เขาบอกว่าครั้งหนึ่งเคยคิดถึงขั้นว่า
อยากจะยิงน้องชายให้ตายรู้แล้วรู้รอดไปเลย
เพราะกลัวว่าจะไปก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับเพื่อนบ้าน
เกิดวันดีคืนดีเขานึกครึ้มขึ้นมาลุกทำร้ายเพื่อนบ้าน

แต่ก็อดสงสารไม่ได้เพราะนั่นคือน้อง
สิ่งที่เขาทำก็คือโอเคคอยดูแลอย่างใกล้ชิด

ไม่คิดเลยว่าเรื่องร้ายจะเกิดขึ้นกับครอบครัวเขา
แล้วคนที่เป็นเหยื่อความคลั่งและรุนแรงในครั้งนี้
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นพ่อบังเกิดเกล้าของเขาทั้งสองคน

สาเหตุอะไรที่ทำให้น้องชายคลั่งจนถึงขนาดว่าตีพ่อตาย

สักวันต้องเกิดขึ้นนะ เคยคิดว่าจะจะยิงจะทิ้งแล้วนะ เออเคยนั่นเคยคิดว่ามันตายตาย ไม่ไหวหลายหนหลายครั้งแล้วบ้านพังหมดเนี่ยผมไม่กล้าทำอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวมันก็ตีพังอีก
เขาเสียสติเองหรือว่าเขาติดยงติดยาอะไรอย่างนี้
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเขานะไม่ไม่ค่อยได้คุกคีตรงนี้
เนี่ยมันบ้าเล่นธนุกเล่นจนหมดตัว

อย่างเงี้ยรักไม่ไหว รักไม่ไหว น้องอะเนาะ

ผมมันมีอาการทิ้งมันนั่นทิ้ง
แล้วยิ่งเราไปปวดมันไปว่ามันนี่ไปใหญ่เลยนะ

แค้นสิเพราะว่ามาตีพ่อจนตาย
ฮะเดี๋ยวลองดูภาพขึ้นหน้าจอคู่ก็ได้ครับพี่ชายกับน้องชาย

พี่ชายบอกเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยน้องชายติดสนุกเกอร์
คือติดงอมแงมเลยนะเขาชอบตีสนุกนะฮะ

และเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้โมโหแล้วก็มาลงกับพ่อหรือเปล่า
ต้องการหาเงินไปเล่นสนุกอีกหรือเปล่า
ตอนนี้ก็ให้จับไปดำเนินคดีตามกฎหมายครับ

บ่ายที่ผ่านมาครับคุณอัพผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุไปถามหาปมเหตุที่แท้จริง
เบื้องต้นได้คุยกับหลานชายของผู้ตาย
แล้วก็มีศักดิ์เป็นหลานคนก่อเหตุด้วยนะครับ
อายุ สามสิบสี่ ปี ชื่อว่านายขวัญชัยครับ
นายขวัญชัยบอกว่าประมาณห้าทุ่มเนี่ยได้ยินเสียงน้าทะเลาะกับตา
เหมือนกับหลายครั้งที่ผ่านมาแต่ว่ารอบนี้

คือน้าต้องการให้ ตายกที่ดินให้
สักพักหนึ่งเสียงตาร้องโอ๊ยโอ๊ยอยู่แบบนี้ครับ
แล้วพอตอนเช้ามาเจอก็คืออ้าว ตาตายแล้ว

นทำร้ายกันครับ ครับ ก็สองสามเดือนมาแล้วครับ เพราะเขาก็เคยทำร้ายเรา นานหรือยังครับพี่ เขามาทำอะไรเราพี่ กระทืบในห้องผมนอนแล้วเขาเอามากระทืบนี่ครับกระทืบหน้าอกครับ ครับ ซึ่งเขาเป็นแบบนี้มานานแล้วใช่ไหมที่เขาป่วยเนี่ย ครับตีบ้านมาเรื่อยครับ เท่าที่ฟังดูก็มีแต่คนบอกว่าคนก่อเหตุมีอาการแปลกๆนะฮะ
บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยสภาพตอนนี้ก็คือพังเสียหาย
เพราะก่อนหน้านี้ก็คงไปทุบทำลายอยู่หลายอย่าง
ก่อนที่จะมาตีพ่อดูสิครับคุณมิ้นคุณผู้ชม

เดิมนี่เคยเป็นประตูกระจกนะฮะกระจกหายไปแล้ว

เหลือแต่กรอบฮะแล้วนั่นน่ะโอ้โหดูฝ้าเพดาน

คือคงจะระบายความแค้นนะฮะ
ไม่รู้จะลงกับอะไรก็ลงกับสิ่งของแล้วดูสภาพภายในบ้าน

เนี่ยฮะตอนนี้ก็ต้องช่วยกันทำความสะอาดครับ
ชาวบ้านในพื้นที่หลายคนก็ยืนยันเสียงเดียวกันว่าคนก่อเหตุเหมือนมีอาการทางประสาท
วันดีคืนดีออกมายืนร่ายมนต์ท่องคาถาอะไรก็ไม่รู้
นอกจากนี้ทำท่ารำเหมือนกระบี่กระบองอะ
รำอยู่คนเดียวชาวบ้านก็ได้แต่มอง
จะเดินผ่านหน้าบ้านก็ยังกล้ากลัว
มีบางช่วงที่เขาเห็นสภาพแบบนี้
แล้วทุกคนก็เอออย่าไปยุ่งกับเขาเลยดีกว่าลองดูฮะ
เป็นเสียงไร่มนต์ท่องคาถาที่ชาวบ้านเขาอัดเอาไว้ได้

คนที่ก่อเหตุเนี่ยฮะก่อนที่จะถูกปืนไฟฟ้ายิงช็อตเอาไว้

เขาจะไปท่องคาถาแบบนั้นยาวเป็นบทสวดนะครับ
ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าบทสวดคาถาไหนอย่างไร
สาเหตุในครั้งนี้ตำรวจสภ.เกาะเปิดครับ
สอบปากคำคนก่อเหตุในเบื้องต้น
ข้อมูลบอกว่าเขาหูแว่วครับ
คุณมิ้นคุณผู้ชมคนก่อเหตุอ้างว่าหูแว่ว
ได้ยินคนเนี่ยสั่งมาบอกว่าตีพ่อตีพ่อเลยก็เลยก่อเหตุ
ตำรวจเนี่ยแจ้งข้อหา เดี๋ยวคงจะต้องรอการยืนยัน
และตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งก่อนนะฮะ
ต้องให้จิตแพทย์วินิจฉัยป่วยจิตจริงไหม
ถ้าป่วยจิตก็ต้องเข้ารับการรักษาก่อน
แล้วก็ค่อยมาว่ากันตามกระบวนการยุติธรรม